คุณผู้ชมทีนี้ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะตกหลายพื้นที่เลย
สัตว์เลื้อยคลานต่างก็หนีน้ำมาหนีฝนมาทีนี้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
งูเหลือมหนีน้ำเหมือนกันมาที่บ้านชาวบ้านร้อนกู้ภัยต้องไปช่วยกันจับนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่าบรรยากาศการจับงูเป็นยังไงค่ะ
จับมา โอ้โหใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยจับมาเลยเหรอ จริง
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนดึงออกมาได้แล้วนะวัดความยาวเห็นไหมหน้าจอบอกแล้วนะ
งูเหลือมยาวเจ็ดเมตรหลบฝนในบ้านคนแล้วน้ำหนักสักประมาณห้าสิบกิโลกรัมมาคุณ
ตัวใหญ่ไหม นี่คือตัวทุกคนเลยนะหนักห้าสิบอะ
ตัวใหญ่มากแล้วยาวเจ็ดเมตรนี่ไม่ธรรมดานะคะจุดเกิดเหตุ

ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม

เพราะว่าบ้านหลังนี้ติดริมแม่น้ำแล้วฝนก็ตกด้วย
เจ้าหน้าที่คาดว่างูเนี่ยมันน่าจะหนีน้ำขึ้นมานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามสุดฤทธิสุดพลังในการที่จะต่อสู้กับงู
ใช้อุปกรณ์ต่างไปคล้องงูกันนะคะ
ช่วยดึงลากแบบนั้นคุณดูใช้กำลังคนกี่คน
โอ้โหนี่ต่อสู้เพื่อที่จะยื้อยุดฉุดกระชากกับเจ้างูน้ำหนักห้าสิบโลเนี่ยนะ
ใช่สุดท้ายแล้วเนี่ยเกือบชั่วโมงนะคะ
จึงมันจะเอาออกมาจากตู้เสื้อผ้าได้โอ้โหทุลักทุเลเลยล่ะค่ะ
ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิจุดชัยศรีเนี่ย
ได้มีการฝากเตือนประชาชนด้วยนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีความชำนาญในการจับงูเนี่ย
ไม่ควรจับเองควรแจ้งเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ถูกแล้ว
เพราะว่าบางทีอาจจะได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้นะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกทุกวันหน้าฝนต้องช่วยกันสอดส่องดูแล
เพราะว่าสัตว์เลื้อยคานงูมีพิษต่างอาจจะหลบฝนหนีน้ำ
เลื้อยมาตามบ้านเรือนของท่านแล้วนี่ค่ะเอาออกมาได้แล้ว
เห็นหรือยังตัวเป็นไม่ได้ซุกแล้วนะ
คราวนี้เปิดเผยร่างกายเลยนะคะ
ยาวเจ็ดเมตรหนักห้าสิบกิโลกรัมค่ะ
คุณผู้ชมบ้านเลขที่เก้าสิบหกหมู่สองตะบนนครชัยศรีนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วนี่เอาไปขึ้นรถแบบนี้สุดท้ายก็ต้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ธรรมชาติไม่ใช่ใกล้บ้านหลังเดิมนะ
ต้องต้องไปให้ไกลกว่านั้นนะ ใช่ เดี๋ยวจะมาอีกไง